ตำรวจนครปฐมสามารถติดตามจับกลุ่มตัว
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุบุกเข้าไป
ข่มขืนเด็กหญิงชั้นอนุบาลสามวัยหกขวบ

ผู้ต้องหาสารภาพว่าทำไปเพราะว่า
เมาสุราแล้วก็มีอารมณ์ทางเพศ

ภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ
ที่เห็นใบหน้าของนายสนองเข็มทองอายุ สี่สิบแปด ปี
คนร้ายที่บุกเข้าไปข่มขืนเด็กหญิงวัยหกขวบ

จนนำไปสู่การจับกลุ่มตัวได้ในที่สุด
หลังตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องหารายนี้

สถานีตำรวจภูทรเมืองนครปฐม
นางปวีนาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีนาหงสกุล

มาชี้ภาพคนร้ายผู้ก่อเหตุ
ก่อนพาไปชี้คนร้ายตัวจริงอีกรอบ
ซึ่งเด็กหญิงผู้เสียหายได้ชี้ตัวคนร้ายได้ถูกต้อง
จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้นำตัวเด็กหญิง

ซึ่งระหว่างนำตัวผู้เสียหายขึ้นรถตู้ออกไปนั้น
เด็กหญิงวัยหกขวบมีอาการตื่นตกใจ

คาดว่าอาจรู้สึกหวาดกลัวคนร้าย

และอาจนึกไปถึงช่วงเหตุการณ์ที่ถูกกระทำอนาจารย์
ส่วนสภาพจิตใจของเด็กหญิงผู้เสียหาย
นางปวีนายอมรับว่าตอนนี้สภาพจิตใจของน้องยังย่ำแย่
ซึ่งต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูสภาพจิตใจ
หลังจากนี้จะประสานกระทรวงพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์เพื่อเข้ามาดูแล
พร้อมฝากถึงโรงเรียนเก่าที่เกิดเรื่องว่า

ไม่ใช่กลัวโรงเรียนจะเสื่อมเสียชื่อเสียง
เขาเนี่ยนะคะเป็นผู้เยียวยา สำคัญยิ่งแล้วก็เราจะมีนักจิตวิทยานะคะเข้าไปดูแลเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะไปที่โรงเรียนใหม่นะคะเดี๋ยวจะพาไปที่โรงเรียนใหม่ซึ่งก็คงจะต้องคุยกับครูใหญ่นะคะแล้วคุณครูซึ่งซึ่งเขาก็คงจะต้อง ฟื้นฟูสภาพจิตสักระยะหนึ่งก็คือให้เขาได้ ต้องใช้เวลานะคะต้องใช้เวลา
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คุณแม่เขาก็ดูแลเอาใจใส่ลูกดี
แล้วก็พ่อเลี้ยงเขาด้วยก็ดีนะคะคุณตาเขาด้วย

แล้วเด็กก็อายุน้อยมากเพียงหกขวบเนี่ย
ก็คงจะต้องใช้เวลาพอสมควรค่ะ พี่พูดอะไรหน่อยไหม ขอโทษเด็กไหมฮะ
จากการสอบปากคำผู้ต้องหารับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริง
เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
โดยก่อนเกิดเหตุได้ไปอาศัยนอนอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
และก่อเหตุลักษัพหลังจากนั้นได้เดินทางเข้าไปที่วัด
เพื่ออาบน้ำพร้อมกับดื่มเหล้าขาวเข้าไปด้วย

ก่อนเดินเข้าไปในโรงเรียนซึ่งอยู่บริเวณใกล้เคียงกัน
ซึ่งขณะนั้นเห็นเด็กเดินเล่นอยู่ใกล้กับกระถางต้นไม้

เมื่อเด็กเดินมาหาจึงอุ้มเข้าไปในห้องเรียน

สารภาพจะขอโทษผ่านสื่อว่ายังไง
ผมขอโทษครอบครัวเขาด้วยครับ

คือว่าผมผิดไปแล้ว

ทั้งนี้นายสนองถูกตำรวจชุดจับกุมจับตัวได้

โดยตำรวจได้ให้ทางครอบครัวติดต่อนายสนอง
กลับมาที่บ้านพักในเขตเมืองนครปฐม
ก่อนเข้าจับกลุ่มตัวได้ในที่สุด

ทั้งคดีเกี่ยวกับอนาจารเด็กและลักทรัพย์
และเคยเข้าออกเรือนจำมาแล้วมากกว่าสี่ครั้ง

ก่อนถูกปล่อยตัวออกมาและมาก่อเหตุซ้ำอีก
นฤทธิ์ บุญนิ่มข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน